ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
บนถนนมิตรภาพช่วงตัดกับถนนผนโยธิน
จะมีรถจักรยานยนต์กับรถกระบะนะคะ
คนขับกับคนขี่เป็นผู้หญิงทั้งคู่ครับ
ตามภาพเนี่ยจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมาจากเลนขวา
แล้วก็เปลี่ยนเลนทั้งที่เป็นเส้นทึบห้ามเปลี่ยนเลน
แล้วมาตัดหน้ารถกระบะแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูครับ

เพราะว่าอยู่ในรถอะรถกระแทกรถรถได้รับความเสียหายอะเนอะ
แต่รถจักรยานยนต์เนี่ยเดี๋ยวดูนะคะดูอีกที พอตัดมา

ตัวนะแล้วรู้แหละว่าถูกชนแล้วก็พยายามทรงตัวแล้วก็ไปเลย

เพราะว่าในรถกระบะก็เป็นผู้หญิงขับ
รถจักรยานยนต์ที่มาตัดหน้าก็เป็นผู้หญิงขี่มานะคะ
แต่กลายเป็นว่าคือก็โชคดีที่รถจักรยานยนต์ไม่ล้ม

ข้าวของก็หล่นนะคะไม่จอดเก็บด้วยนะคะ
ไปต่อแล้วหนีหายไปเลยไม่เหลียวหลังกลับมามองอีกเลยค่ะ

คนที่ขับรถกระบะที่ประสบเหตุเป็นคนโพสต์ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเธอขับรถกระบะมาความเร็วแค่ยี่สิบถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่องทางเลี้ยวแบบนี้ด้วย
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนผลโยธินแล้วเกิดเหตุการณ์นี้เธอเบรกไม่ทันจริง
คนขับรถกระบะก็เป็นห่วงรถจักรยานยนต์นะคะ
ก็บอกว่าเอาจริงนะไม่มั่นใจเลยว่ารถจักรยานยนต์คนขี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ทำไมไม่ยอมจอดนะคะแต่รถกระบะของเธอกันชนหน้าฝั่งขวาคือหลุดเลยค่ะนี่นะคะ
จะขับรถไล่ตามรถจักรยานยนต์คันนั้นก็ไม่ได้
เพราะรถกระบะยางล้อหน้าแตกแบบนี้ค่ะไปต่อไม่ได้ค่ะ
คู่กรณีก็คือผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะทำกระเป๋าเสื้อผ้าตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เปิดดูก็มีกางเกงชั้นในของผู้หญิง
มีกางเกงทหารนะคะผู้โพสต์บอกว่าก็แค่อยากจะให้คู่กรณีอะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ติดต่อมาพูดคุยกัน
ยืนยันว่าไม่ได้จะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรมุมหนึ่งก็คือเป็นห่วงคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วย
นี่คือป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะเห็นเบลอแบบนี้แหละ
แต่ก็เจ้าหน้าที่น่าจะตามตัวได้เจอไม่ยาก ก็แจ้งมาหน่อยว่าปลอดภัยดีใช่ไหม
เขาก็เป็นห่วงด้วย ข้าวของเครื่องใช้อะไรจะได้มาเอากลับคืนไป ค่ะ